งานนี้ก็ต้องบอกด้วยความรักและห่วงใยเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านเฉยเนี่ยนะคะ
ก็อาจจะมีสัตว์ที่ไม่ได้รับเชิญบุกเข้ามาในบ้าน มาอีกแล้ว
จะเป็นงูหรือเปล่าเอ๊ะจะเป็นตัวอะไร
ตั้งสติให้ดีแล้วไปดูค่ะ
นอนยิ้มพริ้มพราวอยู่เลยนะคะ
แม่สบายใจเฉิบแบบนี้

ชาวบ้านบ้านดิฉันเนี่ยชาวอีสานเรียกว่าตัวแลนด์
ตัวแลนมันคล้ายกับตัวเงินตัวทองนะ
หรือภาษากลางก็คือตะกรวด
นอนสบายใจอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสามสองทับหกหนึ่ง หมู่บ้านเลื่อมโพ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

ดูแบบเหมือนบ้านตัวเองนะแต่เจ้าของบ้านเข้ามาตกใจสิคะก็เลยเรียกพี่กู้ภัยให้มาช่วยหน่อย
แต่งานนี้ไม่ง่ายนะคะพอพี่กู้ภัยเข้าชาร์จจับตัวปุ๊บ
เจ้าแลนจากที่นั่งนิ่งอยู่หนีปั๊บ

เจ้าแลนก็แลนนะแลนคือหนีคือวิ่งไปเลย
วิ่งหนีไปไหนล่ะ ไปซ่อนอยู่ภายในบ้านเลขที่อีกหลังหนึ่งก็คือบ้านเลขที่ห้าสิบเก้า
คือหนีจากบ้านหลังนึงไปอีกหลังนึง
ติดกันเลยนะคะคิดว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่รอดนะสุดท้ายก็ไม่พ้นเจ้าหน้าที่ของเราจับได้ อืม
พี่เจ้าของบ้านหลังที่สองก็คือคุณปุญญนุชชนาพานเลิศวุฒิเขาบอกว่า
นี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ

เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาฝัน

ดีว่าเงินทองเต็มบ้านเลยจ้าบันนี้ตื่นขึ้นมา

พูดแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ตัวแลนด์มันก็แล่นเข้ามาในบ้านนะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้สามสิบแล้ว สิ้นเดือนเมษายน

ก็ไม่รู้นะว่าจะโชคดีอย่างที่ฝันหรือเปล่า
แต่ที่แน่เจ้าแลนด์นี่ถูกจับได้แล้ว
ก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเข้าไป
แต่ก่อนจะปล่อยเห็นพี่เขาขู่ฟ่อด้วยนะ
เขาคงแบบอยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง
แลนด์บอกไม่แล่นแล้วโดนมัด
แลนไม่ได้แล้ว ไม่เล่น